เอาละค่ะนี่คือสามว่าวค่ะคุณพล

เป็นกีฬาที่ประจำจังหวัดของประจวบคีรีขัน
ถูก อันนี้เรื่องจริงหน้าหนาวเขาจะมีว่าวขึ้นเต็มไปหมดเลย

ยามเย็นลมโชยมาขึ้นบนดาดฟ้าแล้วลอยเล่นลม
ยามเย็นลมโชยมาขึ้นบนดาดฟ้าล่องลอยเล่นลม
เหลียวซ้ายและขวาไม่เห็นใครมาฉันก็ดีใจ
มือสั่นไวๆกระตุกไวๆให้ลอยลงบนชักว่าวชักว่า

ครับผม นี่คือว่าวจุฬาครับผมราคาไม่แพงครับ ใช่ ค่ะ
อันนี้ว่าวปักเป้าหกตัว

ค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า

นี่ว่าวผีเสื้อสองตัว

ตัวนี้ยังราคาถูกกว่าของพวกเขาอีก
เฮ้ยเฮ้ย เอามา หลอกเอามาหลอกหรือเปล่า น้อง ของพี่แค่อันเดียว ไม่ อันนี้ ถูกสุดไม่ได้ หลอก อะ
ข้างในเลยค่ะ อ๋อประตู เอาล่ะ คุณพลอันไหนถูกสุด เคยทำเล่นตอนเด็กๆเคยทำเองนะ แต่เวลาทำ

ขึ้นยากเนอะพี่ตีเนาะ บางทีมันไม่เอียงไงมันไปเอ้ย

ไม่ตรงมันเอียงเอียงเอียงศูนย์ไม่ค่อยดี อืมแต่อันนี้คือโครงเป๊ะอะไรเป๊ะมาเลยอะ นี่ก็จะมีห้างครับถ้าเกิดว่าคนที่เล่นก็

จุฬาเนี่ยเคยร้องให้ปู่ทำให้ปู่ ก็บอก ทำยากมาก แล้วนี่ก็ ใช่ค รับ ยาก เนาะ ทำยากกว่าจะให้มัน balance ให้ตรงเหลาไผ่ให้แบบทำยังไงไม่ให้บิดให้ เอียงเนาะขึงยังไงเนี่ย ยาก ใช่ครับ แล้วนี่ ก็เล่นยากด้วยเพราะว่ามันต้องใช้ลมเยอะ
บางที่จริงมันจะใหญ่กว่านี้ครับใหญ่เนี่ยเท่าพี่เป๊กกี้ก็มี

ใช่ครับก็จะมีเชือกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้

ผมว่าเนี่ยมันมันน่าจะแพงเพราะมันทำยากแล้วมันเป็นงานฝีมือครับ

นี่ดูแล้วน่าจะเป็นงานฝีมือเป็นไม้เพิ่งไม้ไผ่เหล้า เนาะ

เผลอนี่ไม้ไผ่นี่ผ่านการผลิตแบบโรงงานแล้วด้วยนะ

มันมีความแบบเท่ากันแบบ เป๊ะมากไม่แน่นะอาจจะเป็นเครื่องจักรแล้ว

ใช่ในการเหลาไม้ไผ่เนี่ยใช่

เผลอไม่ได้ใช้งานมนุษย์แล้วเป็นเครื่องจักรทำ

นี่อาจจะเอาไม้ลูกชิ้นเหลือๆมาเสียบแล้วก็ทำก็ได้เนี่ยเห็นไหม

อันนี้เหมือนตะเกียบเหมือนอะไรเหมือนกันเนาะเหมือนจะง่ายๆนะ

อันนี้อาจจะไม่ติดลมหรอกอาจจะแบบแค่วิ่งแล้วให้วิ่งตามเด็กสนุกแล้วก็ได้

น่ะแค่แบบต้านลมได้ก็สนุกแล้วแค่เนี้ย

พลคะพลต้องตอบแล้วค่ะว่าว่าวทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกสุด
คือถ้าเกิดอย่างเงี้ยพลคิดว่ามันมีซี่มันต้องระบายมันต้องวาด

เยอะมาก แต่ผมก็ยังคิดว่าตอนเด็กๆอะอันเนี้ยมันง่าย
แต่อันนี้หกตัวนะอันนั้นน่ะสองตัวจุฬาเนี่ยตัวเดียว
ผมคิดว่ามันมันน่าจะไม่แพงครับเพราะว่ากระดาษนี่มันก็เป็นกระดาษแบบว่าวธรรมดา อือ

ผมคิดว่าเนี่ย ถูกที่สุดยังไงเว้าปากกระเป๋าต้องถูกที่สุดครับ
คนเลือกตอบว่านี่คือว่าวที่ถูกที่สุด

งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่ว่าวจุลาค่ะที่พลไม่ได้เลือก
ว่าวจุลาหนึ่งตัวนี้ราคาอยู่ที่

ว่าการผลิตของเขายากจริงๆกว่าจะดัดโค้งกว่าจะอะไรได้
กว่าจะออกมาแล้วแบบสามารถติดลมได้จริงๆนะ อืม
และเป๊กจะเฉลยที่ว่าวปลากระเป้าหกตัวที่พลเลือก ราคาอยู่ที่ อะ

ถูกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ อืม
เอาล่ะพล การ การลุ้นเนี่ยอยู่ที่นี่
อยู่ที่ว่าวผีเสื้อสองตัวนี้ที่พลไม่ได้เลือกครับ
อันนี้ต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับสำหรับว่าวผีเสื้อสองตัวนี้
ถ้า ถูกกว่าเกม จบเลยนะคะดูสิ

และว่าวผีเสื้อจะหลอกหล่อ

เด็กหนุ่มสุพรรณที่ชื่อพลหรือเปล่า
ว่าวผีเสื้อสองตัวนี้ราคาอยู่ที่

พี่ตีคะประเพณีของเรามาถึงแล้วค่ะ
ประเพณีครึ่งทางพี่ อื ม ครึ่งทางแล้ว อะนะ เออ

พี่ขอถามคนเลยว่าจะหยุดหรือจะไปต่อ
ตอบมาเถิดหนอพี่ยืนรออยู่นานแล้ว
นั่นแหละโอ้โหจะต่อซะหน่อยเสียงก็ลงไปไหนแล้วเนี่ย มาแล้ว
การเล่นว่าเลิกลาต้องมีวันสิ้นสุด
เอิงเอยว่าสิ้นสุด
ไปต่อ ถ้าอย่างนั้นน้องพลจะขอ

ด้วยความสบายใจ
เออ มาบายใจ หยุดครับ สรุปแล้ว คือ
ถ้าหยุดแบบนี้ค่ะสะสมมา

บาท ได้ไปครึ่งหนึ่งค่ะ เจ็ดพันห้า
ร้อยบาท โอ้ยโฟนทำไมไม่ไปต่อ

ไปต่อไม่รู้จบรายการเขาจะไปยังไม่รู้ลุกบน

เออ ใช่ เออ แต่โอเคแล้ว นะ ครับ
เพราะว่าพอมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะยิ่งยากไป ไม่อยาก

ผมมีความรู้สึกว่าเราพอเพียงเท่านี้ดีกว่า
อุ๊ยจริงใจมากนะครับโอ้โฮไม่มาก
วันนี้ขอบคุณพลมากเลยค่ะที่มาร่วมรายการนะคะ

วันนี้ต้องขอบคุณพี่ตีจริงค่ะที่

ที่ทำให้หลายคนไม่ได้ตังค์กลับบ้านไป
แต่อย่างน้อยพลเขาก็ตัดสินใจหยุดด้วยตัวเขาเอง

ยังไงก็ขอบคุณทั้งพลแล้วก็พี่ตีด้วยนะคะ

คุณพลขาใหญ่เมืองสุพรรณขอหยุดไม่ไปต่อ
รับเงินรางวัลครึ่งหนึ่งที่สะสมมา

กลับสุพรรณแบบสบายใจยินดีด้วยนะครับ
พรุ่งนี้ผู้เข้าแข่งขันจะเป็นใครต้องติดตาม
แต่ตอนนี้ได้เวลาของคุณผู้ชมทางบ้านกันแล้วกับป่วนท้าด่วน
ใครรู้บ้างว่าของฝากจากร้านแม่กุหลาบจากจังหวัดนครสวรรค์สามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
โมจิกล่องยาว สอง ไดฟูกุกล่องยาว สาม โมจิหิมะกล่องยาว
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคา
น้องพึ่ง

เนี่ยเป็น